รักจะเป็นเรื่องนี้น้ำแข็งดอม

โชว์คำหวานไม่ทิ้งกัน
ใช้ ห้าร้อยสอง ไม่ได้เพราะไทยรัฐใช้ไปแล้ว

เอาห้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วกัน

ไปดูครับหวานขนาดไหนฮะ

ขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป นั่นมองตากันด้วย โอ้โห ตายตายตาย
หวานไหม หวาน หวานไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวรู้ด้วยกัน โอ้ย

เกิดขึ้น เน้นย้ำไม่

สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ

บทบาทสมมุติบทบาทสมมุติ โอ้โห

ลงเอยด้วยดิวรักใช่ไหม
นี่แหละครับคือหมอชนน่าพยายามถึงเนื้อถึงตัว
พี่น้ำแข็งของดอมเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบเพื่อไทยเป็นเจ้าสาว นี่คือเจ้าสาวแตะตัว อ่า
เจ้าบ่าวตลอดเลยนะ เออ โอ้โหตายแล้วนี่แหละครับเป็นการยืนยันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เราจะอยู่กันกับก้าวไกลตลอดไป

แล้วมีการโอบไหล่สวมกอดกันแบบนี้
มุ้งมิ้งก็ได้นะครับหวานเจี๊ยบก็ได้นะ
โอ้โหนี่แหละครับคือคำมั่นสัญญา นะครับ
คุณหมอชนน่านย้ำว่าได้รับนะครับ
อานัทจากประชาชนกว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียง
เป็นข้อผูกมัดที่แน่นมากนะครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพื่อไทยจะต้องร่วมมือกับก้าวไกล
ในการจัดตั้งรัฐบาลครับ ส่วนตำแหน่งประธานสภาเนี่ย เออ เออ ทำไม
ไหมเนี่ย ทำไมเสียงทำไมเสียงเบาอะพี่เบิร์ต เออมัน
แผ่วหน่อยที่ที่ชิงกันน่ะ
คุณพิทาบอกว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาล
ยังไงนะครับเราคุยกันในจุดประสงค์เดียวกัน
คือจะบริหารงานเพื่อพี่น้องประชาชน
และขณะนี้กรกตนะครับได้ผลอย่างเป็นทางการแล้ว
ประกาศผลนะฮะเหลือเป็นเพียงการรับรอง

รัฐบาลใหม่จะต้องเกิดขึ้นเร็ว
ที่สุดส่วนการอะไรนะจัดสรรตำแหน่งคอรมอน่ะโผคอรมอน่ะ
ในพรรคร่วมรัฐบาลนายพิธาก็ยืนยันว่าจะเกิดขึ้นหลังจากตั้งรัฐบาลเสร็จครับผม
อ่านี่ฮะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเออซีนหวานหวานช็อตหวานหวาน
นี่คือนักข่าวได้มาเพียบจริงค่ะเมื่อวานนี้แล้วเมื่อวานเนื้อหาล่ะ
เนื้อหาที่มีการประชุมร่วมกันเนี่ยถือว่าเป็นการประชุมครั้งแรกเลยนะ
เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการแถลงผลการประชุมของทั้งแปดพรรคร่วมรัฐบาลเป็นครั้งแรก
นี่คือเขาจัดที่พักประชาชาติแถวดอนเมืองเลยนะคะ
ใช้ห้องประชุมชั้นสองเป็นที่ประชุมซึ่งแน่นอนค่ะ
การที่มาจัดการประชุมที่พรรคประชาชาติเป็นพรรคแรกเนี่ย
ถือว่าเป็นการให้เกียรติให้เกียรติในวันโมฮัมหมัดนอมธานะคะ
หัวหน้าพักถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่สุดแล้ว แล้วก็หารือกัน สี่ วาระค่ะ
ก็เดี๋ยวมาไล่เรียงดูกันหน่อยละกันคุณผู้ชม
พอเสร็จการประชุมแล้วมีการนั่งโต๊ะแล้วก็แถลง
บอกว่าได้ข้อสรุปแล้วก็มติการร่วมกันแล้วนะ
ว่าจะจัดตั้งคณะกรรมการประสานงานช่วงเปลี่ยนผ่าน
โดยมีคุณพิธานี่แหละเป็นประธาน
แล้วก็มีตัวแทนแต่ละพักเอาอย่างก้าวไกล
ก็มีคุณสิริกัญญา มีดรเผ่าภูมิโรจนสกุลจากเพื่อไทย
มีพลตำรวจเอกทวีสอดส่องจากประชาชาติ นาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาคอนทัพ
จากพรรคไทยสร้างไทย แล้วก็คุณวิรัต จากพรรคเสรีรวมไทย
คุณกัณวีจากพักเป็นธรรมคุณวัศวรรษจากพักเพื่อไทยรวมพลัง
แล้วก็คุณชาวริสจากภักดิ์พลังสังคมใหม่
ซึ่งกรรมการชุดนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะประชุมต่อไปครั้งหน้า
วันที่หกมิถุนาวันอังคารอันนี้คือล้อไปกับคอรมอเลยนะ
ทุกวันอังคารจะมีการประชุมกันรอบหน้าพักไหนเป็นเจ้าภาพ

กำหนดวาระการประชุมแล้วก็จะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเจ็ดคณะ
เป็นตัวแทนของแต่ละพรรคเรื่องอะไรบ้าง
ค่าไฟค่าน้ำมัน ดีเซลพลังงานภัยแล้งเอลนิโย อ๋อ
สามจังหวัดชายแดนใต้แก้ไขรัฐธรรมนูญ
แสดงว่ายังเหลืออีกสิบหกคณะใช่ไหมจากยี่สิบ สามเออ ใช่
ใช่ค่ะก็ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะตั้งให้ครบนะคะ
แล้วก็จะมีการประชุมกันอย่างต่อเนื่องแจ้งความคืบหน้ากับคณะกรรมการประสานงานในช่วงเปลี่ยนผ่านด้วย
จะได้นำไปสู่การหาทางออกร่วมกันของทุกพักในการที่จะแก้ไขปัญหาประเทศ
แล้วก็เป็นการกลั่นกรองออกมาเป็นนโยบายทำงานร่วมกันในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา แล้วก็นำไปปฏิบัติในฐานะฝ่ายบริหารและก็ฝ่ายนิติบัญญัติด้วยนะคะ
คุณพิธาแล้วเมื่อวานเป็นยังไงทุกพักเป็นยังไงบ้าง
คุณพิธายืนยันทำงานร่วมกันด้วยดีครับรวมไปถึงตำแหน่งประธานสภาระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล
อันนี้ไม่เป็นอุปสรรคเพราะจะยึดประชาชนเป็นตัวตั้ง
ยืนยันว่าคณะทำงานที่จัดตั้งขึ้นมายึดประชาชนเป็นที่ตั้ง
แล้วก็ค่อยนำมาจัดสรรเรื่องตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีครับ
ฟังคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หน่อยครับ
คณะทำงานต่างๆจะนำไปสู่การหาทางออกร่วมกันของทุกพรรค
ในการแก้ไขปัญหาของประเทศในประเด็นต่าง
เพื่อที่จะกันกองออกมาเป็นนโยบายร่วมกัน
ในการแถลงต่อรัฐสภาและนำไปปฏิบัติ
ในฐานะฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติต่อไป
ต้องขอยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
ว่าการทำงานของเรานั้นเป็นไปได้ด้วยดี
และเราจะสามัคคีกันเพื่อที่จะตั้งการทำงาน
ในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน
ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
โดยการจัดสรรตำแหน่งในฝ่ายบริหาร
จะเกิดขึ้นภายหลังจากการทำงานร่วมกัน
โดยยึดวาระของการทำงานเพื่อประชาชนเป็นตัวตั้ง
ส่วนตำแหน่งประธานสภา
พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจะพิจารณาร่วมกัน
โดยเรายืนยันครับว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นอุปสรรค
ในการจัดตั้งรัฐบาล
ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนต่างก็หวังว่า
ซึ่งจะทำให้ ความสามารถในการ
จัดตั้งรัฐบาลใหม่นั้นเกิดขึ้นได้โดยเร็ว
เพื่อให้พวกเราเข้าไปบริหารผลักดันวาระต่าง
เพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนคนไทยต่อไป
นี่ค่ะคุณพิธาก็พูดเรื่องของการเจรจากับสว

ที่บอกว่ามีข้อมูลว่าข่มขู่สว

คือคุณพิธาบอกว่าอันนี้ผมก็เห็นแค่พาดหัว

แต่ก็ให้ความมั่นใจนะว่าก้าวไกลไม่ได้ไปข่มขู่ใคร
ที่ผ่านมาคณะเจรจาเขาไปคุยกับสว
แล้วการพูดคุยเป็นไปในทิศทางที่ดี

เมื่อวานติดประชุมกับว่าที่สสภาคเหนือ
เพราะฉะนั้นเลยทำให้ทั้งสองท่านจากไทยสร้างไทยเนี่ย
ไม่ได้มาเข้าร่วมประชุมแต่ก็มีคุณอนุดิตคุณถากร
คุณสุพันธ์เนี่ยมาเข้าร่วมประชุมแทนนะคะ ครับ